ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะจากการเสียชีวิตของผู้ชายที่ค่อนข้างสนใจ
ได้รับความสนใจนะคะก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะ
ไปเสียชีวิตบนรถไฟและการตรวจชันสูตรเบื้องต้น
อ้าวพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะคะ
และช่วงเวลานี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ในช่วงที่ไปซื้อตั๋วรถไฟและจะเห็นว่าไปอยู่ใกล้ใกล้
ผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งและมีลักษณะไอออกมา
หลายคนตามหาผู้ชายคนนี้และก็ผู้หญิงอีกคนนึง
ผู้ชายคนนี้นะคะเดี๋ยวจะเดินออกจากช่องนะ
และเดินสวนผู้หญิงเสื้อเหลืองพอดีตอนนี้หลายคนตามหา
เพราะว่าเป็นห่วงนั่นแหละนี่แหละนะคะ
เบื้องต้นการรถไฟแห่งประเทศไทยตามตัวผู้ชายวัยรุ่น
ที่พูดกับผู้เสียชีวิตรายล่าสุดใกล้มากที่สุดบริเวณช่องจำหน่ายตั๋ว
เจอตัวแล้วนะคะนำตัวไปกักตัวเรียบร้อยแล้ว
ไปสอบถามเขาเขาคือ
ในโลกโซเชียลมีเดียมีการตั้งคำถามว่า
ผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีความตั้งใจที่จะไอรถชายวัยรุ่นคนนี้จริงหรือไม่
ก็ต้องไปถามเขาเขาตอบแบบนี้นะคะเขาตอบว่าผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าช่วงเวลานั้นลักษณะของเขาไม่ใช่ไอรถผมแต่เป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องของตั๋วรถไฟ
และอาจจะพูดเสียงดังและกล้องวงจรปิดมันจับภาพให้เห็นว่าเป็นลักษณะไอ
นี่คือคำพูดของชายวัยรุ่นนะคะที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยนะคะ
ส่วนหญิงสาวเสื้อเหลืองค่ะที่เดินสวนกันบริเวณหน้าช่องนี้นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้เดินออกมาจากช่องแล้วจะเดินสวนผู้หญิงสวมเสื้อเหลืองคนนึงเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ยังตามตัวไม่พบค่ะ ส่วนที่สถานีรถไฟบางซื่อ
ขึ้นมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกจุดจากสถานี
แล้วก็พร้อมให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ใกล้ชิดผู้เสียชีวิตกักตัวติดตามอาการ
ส่วนผู้ใช้บริการหลังจากที่ข่าวมันเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะคะ
ผู้ใช้บริการลดลงน้อยมากค่ะ
ส่วนช่วงเวลาไทม์ไลน์ของผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเดินทางมาที่สถานีรถไฟบางซื่อ
เขาเดินทางกลับมาจากประเทศปากีสถานแล้วมาพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
กลับไปสอบถามโรงแรมค่ะ โรงแรมเจ้าหน้าที่โรงแรมให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นลูกค้าโรงแรมแห่งนี้มานาน สามถึงสี่ ปี
เพราะเป็นวิศวกรเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครบ่อยครั้งแล้วก็จะมาพักแต่โรงแรมนี้แหละ
และวันล่าสุดที่เข้าพักโรงแรมนี้มีการตรวจวัดไข้แล้วแต่ไม่มีไข้
และพอสักถามก็รู้เพียงว่าป่วยเป็นโรคความดันสูงและเบาหวานเท่านั้นก็เลยให้เช็คอินตามปกติเพราะว่าเป็นแขกที่เจอกันบ่อยครั้ง
และเจ้าหน้าที่โรงแรมบอกว่าทันทีที่ทราบข่าวการเสียชีวิตสั่งทำความสะอาดโรงแรมทุกจุดเลยโดยเฉพาะห้องที่ผู้ชายคนนี้พักอยู่

อย่างที่สำคัญเช่นเดียวกันก็คือจะต้องไปตรวจสอบทั้งหมดว่าใครเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด
ผู้ที่เสียชีวิตรายนี้เนี่ยนะคะย้อนกลับไปเลยค่ะ
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวันนั้นเองเจ้าหน้าที่
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.
มีใครทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นบ้าง
สรุปแล้วออกมามีประมาณหกคนนะคะที่ได้ใกล้ชิดผู้เสียชีวิตรายนี้
ซึ่งพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
สั่งกักตัวเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยที่เข้าไปเก็บศพวันนั้น
กักตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้องไปตามหา
ผู้โดยสารที่อยู่ในโบกี้เดียวกันอีกนะ
ในวันที่เกิดเหตุอีกเพื่อกักตัวต่อไปค่ะ